แล้วดิวมันจบลงแบบไหนเอ๊ะทำไมข่าวมันเปลี่ยนทุกชั่วโมง
นี่ดูข้างหลังเราสิคุณผู้ชมยังต้องมีเครื่องหมายคำถามอยู่เลยนะ
แล้วก็ไม่กล้าฟันทงต่อให้จะบอกว่าดีลลงตัวไหม
มันมีข่าวออกมาตลอดเวลาในความเปลี่ยนแปลงนี้
อย่างเมื่อวานนี้ก็มีข่าวเรื่องว่าเอ๊ะ
ถึงขั้นที่เพื่อไทยยอมถอยยกเก้าอี้ประธานสภา
ให้ทางด้านของก้าวไกลไปแต่ตัวเองก็อาจจะไปในส่วนของ สิบสามบวกหนึ่งบ้าง
บวกหนึ่งบ้างสรุปมันเป็นสูตรไหนกันแน่
ทีนี้คุณผู้ชมคะพอมันออกมาเป็นเรื่องราวแบบนี้เนี่ย

ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณพิธาไม่สามารถฝ่าด่านสวได้
ก็จะให้เพื่อไทยเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
แต่ก้าวไกลจะต้องอยู่ร่วมด้วยช่วยกันไม่แยกกันไปไหน
ทีนี้มีการไปถามคุณหมอชนน่านด้วยนะคะ
ว่าข่าวนี้ออกมาจริงหรือไม่จริงกันแน่

ปรากฏว่าหมอชนน่านตอบแบบไหนยังไง
บอกเลยดุเดือดเหมือนกันลองฟังค่ะ
เราร้องขอไปว่าท่านจะพิจารณาให้หรือไม่
ใช่ไหมครับไม่ใช่การยื้อแย่งไม่ใช่การบีบบังคับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวงเจรจาเนี่ยแต่ละฝ่ายเขารู้สิทธิ์ของตัวเองดี
เราเข้าใจครับว่าโดยหลักแล้วเนี่ย
พรรคได้อันดับหนึ่งเขาควรจะได้รับสิทธิ์เป็นประธาน
เราก็ถือสิทธิ์นั้นไงเราเลยจริงขอเข้ามาว่า
ขอมาเป็นของอันดับสองได้ไหมที่เราจะทำงานร่วมกัน
เพื่อดุลยภาพในการทำงานนะครับ
ท่านเป็นประมุขฝ่ายบริหารแล้วเราขอเป็นประมุขนิติบัญญัติ
นี่คือข้อเสนอนั้นนะครับมันไม่ได้เป็นการยื้อแย่งนะ
แล้วก็ไม่ได้เป็นการหักหลังพี่น้องประชาชนแต่ประการใด
เขาจะให้ไม่ให้เราเนี่ยเราต้องการคำตอบเป็นหลักการ

บอกว่านี่ไม่ได้ เป็นการยื้อ แย่งแต่เป็นการ ขอ พูด ลักษณะ นี้นะคะแม้เราแม้แต่ เราเสนอ ขอตำแหน่งประธานสภาเนี่ยครับ

มันเป็นลักษณะเหมือน การคลุมถุง ชนด้วย นะ ทุกอย่างมาลงที่เพื่อไทยหมด เลย ค่ะ
พูดถึง เรื่องของ ประชาชนใช่ไหม ที่บอกลักษณะ นี้ หรือความ ไม่เข้าใจเนี่ยมันเป็นเพียงขั้นตอนและข้อเสนอ ของพรรคเท่านั้นเอง
ใช่คือเขาบอกว่าตอนนี้เหมือนกับโดนเหมือนกับคลุมถุงชนอยู่
แล้วถูกมัดด้วยอานัทของประชาชน ยี่สิบห้า ล้านเสียง
แต่พอพูดแบบนี้ความหมาย คนก็ไปตีความ โดยที่ยังไม่รับ คำตอ
เอ๊ะคลุมถุงชนมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือสองฝ่าย
ดูไม่ไม่จำยอมหรือ ไม่เต็มใจหรือเปล่า

ต่อให้อยากออกก็ออกไม่ได้ ใช่
นี่แหละค่ะพอพูดมาแบบนี้คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันต่อไปนะคะ

เดี๋ยวจะมีการเจรจากับทีมเจรจาทั้งสองพัก
ซึ่งจะนัดกันในช่วงเช้าของวันที่สองค่ะกรกฎาคม
แล้วก็จะมีการประชุมระหว่างแปดพรรคร่วมรัฐบาลด้วย
ส่วนเรื่องประธานสภาเอาอย่างนี้ก็รอฟังกันก่อนก็แล้วกัน
แต่คุณผู้ชมมันมีความน่าสนใจอีก
ใช่ค่ะเพราะว่าเอาจริงนะรายงานข่าวที่ออกมา
แล้วก็บอกว่าอะไรนะเพื่อไทยยอมถอยแล้วใช่ไหม
ถามเรื่องนี้เขาบอกว่ามันมีรายงานข่าวจากพักเพื่อไทยนะคะ
กระแสข่าวนี้เป็นการปล่อยข่าวจากบางคน
ในส่วนของพักเพื่อไทยเองเนี่ยยังไม่ได้มีการคุยอะไรกันเลย
อกจากที่คุณหมอชนน่านหัวหน้าพักให้สัมภาษณ์เมื่อวาน
เอางั้นแปลว่าเราต้องยึดเสียงสัมภาษณ์ล่าสุดที่คุณผู้ชมได้ฟังไปนะ
อันนี้คือฝั่งเพื่อไทยของหมอชนน่านนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมพอมันมีออกมาแบบนี้หมอชนน่านพูดแบบนี้
หลายคนบอกว่าไม่ได้เจอคุณพิธาเลยเมื่อวาน

ไปเห็นคุณพิธาปรากฏตัวตอนที่ไปเชียร์วอลเล็บบอลค่ะที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
ถามว่าคนเนี่ยกรี๊ดกันเยอะเพราะด้อมส้มก็มีเยอะ
แล้วคนก็อยากจะไปถามคุณพิธาเรื่องของการเมืองเช่นเดียวกัน
ถามว่าคุณพิธาตกลงเรื่องความชัดเจนประธานสภาตกลงเป็นยังไง

ก็ยังไม่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจต้องให้ทีมเจรจาเคลียร์กัน ก็เจรจาอยู่ดีกว่าเอางี้ถ้าจะพาดหัวนะก็พาดหัวว่าเจรจาอยู่โอเคป่ะ เมื่อกี้ถามซ้ำเลยเดี๋ยวก็ไปพาดหัวกันนะครับนะครับนะครับ ยังไม่จบใช่ไหมครับ อะ ตอบมาแบบนี้ ชัดเจนชัดเจนว่ายังเจร

ชัดเจนว่าตอนนี้ยังไม่ชัดเจน ชัดเจนที่ไม่ชัดเจน
แต่คุณรู้ไหมคือผู้สื่อข่าวก็จี้จังจี้จัง
จนคุณพิธาหันมาบอกว่าก็ถ้าถามหลายรอบแบบนี้นี่
ขอบคุณทุกคะแนนที่มอบให้กับพรรคก้าวไกล
ซึ่งก็เป็นพื้นที่ของคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาค่ะ
หลายคนก็ยังมีการมาพูดวิพากษ์วิจารณ์กันอีก

ทีนี้คุณพิธามีการโพสต์เฟซบุ๊คด้วยนะคะ
บอกว่าบ่ายโมงจะไปไหว้พระวัดใหญ่ค่ะ
หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร

ถนนเอกาทศรษวงเวียนรถไฟ

แล้วก็ช่วงห้าโมงถึงหกโมงเย็นจะปราศัย
ขอบคุณประชาชนค่ะที่บริเวณสวนชมหน้านั่นเองค่ะ